นี่คุณเป็นคนช่วยเขาคิดไหม มันคือมันไม่ หนู
เขาเป็นมาตั้งแต่ก่อนเจอกับหนูแล้วค่ะ
ล้อตั้งแต่อยู่กองกามเทพซ้อนกลแล้ว

วันที่คุณเจอโตโน่หลังจากไหว้เสร็จประโยคแรกคุยอะไรกับคุณอะ
เขาพูดว่าหมดแรงต้อง

ก็เป็นก็ได้ค่ะมันมันแต่มันไม่

เคยถามโตโน่นะครับนิชาอาจจะได้ดู
พี่ว่าได้ดูแน่ถามว่าคบกันมากี่ปี

ซ้ำๆๆกันมา นานหรือยัง
กี่ปีแล้วอย่ามองคุณแม่มองพี่กี่ปีแล้วคะ อ๋อคือถ้าถ้าตั้งแต่
นี่คุณรู้จักโตโน่พาคินมาเจ็ดปีเหรอ?

รักไม่แน่ใจว่าเริ่มตอนกี่ปี จำไม่ได้ค่ะ

ก่อนมาไหว้เขาเขาคุยเป็นเรื่องตลกนะว่า
Plan ว่ากับนิชาจะไปต่างประเทศนะ

คิดถึงเพราะตอนนั้นเคยไปทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ

แต่ว่าพอมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
เรื่อง ทุกอย่าง ก็ เปลี่ยนไป ปราสาททรายพัง ทลาย

บทสนทนาวันนั้นจำได้ไหมเขามาบอกว่าน้อง

คุณเรียกเขาว่าอะไรโตโน่เหรอเขาเรียกว่าอะไรนะคุณเรียกเขาอะไรครับ
ถ้าโมโหจะเรียกว่าอะไร
ช่วย คือวันแรกเราเราคุยแค่ว่า
โน่นะ ร้อนค่ะร้อนนี่ปิดแอร์หรือเปล่าคะ

อาจจะต้องเลื่อน ไปในเดือนที่คิดไว้ไม่น่าได้และเลื่อน
ก่อนเริ่มไหว้สักแป๊บ หนึ่งอะก็บอกว่าเอองั้นครับ
หรือเราไม่ไปแล้วไหมเราไปแค่แบบเขาใหญ่อะไรอย่างงี้
แล้วก็เขาก็อยากขับมัสแตงของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยแบบ ตอนแรกหนูยังพูดเลยว่าก็ได้นะ
แต่ว่า ดูตัวเองก่อนดีกว่า

ใช่คือถ้าพี่อยากพักอยู่บ้านไม่ต้องไปก็ได้หนูไม่ได้ซีเรียส
คือเอาที่ร่างกายมันไหวไม่ใช่ว่า เหนื่อยแล้วก็ต้องมา หักโหมพาหนูไปอีกเออ
อันนี้ไม่มีความ สุขหนู ก็จะไม่มีความสุขเหมือนกันเออน่ารักนะ

โอเค

เขาบอกคุณก็เตือนเขาแต่ว่าตาม สไตล์โตโน่นะเตือน
อยากทำต้องทำ ทำเพื่อคนอื่นต้องทำคือ
คือเขาฟังนะคะ ฟังทุกคนครับ

ก่อนที่จะไหว้หนูก็แบบมันปลอดภัยไหม
เป็นห่วงนะใน ฐานะคนรัก กันนะนะ มันอะไร ไหม ทั้ง
ทั้งหนูทั้ง แม่น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ยุ้ยก็เหมือนกันทุกคน กังวลหมด อืม ครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นพี่โน่เขาก็พูดเหมือนกันว่าถ้าทุกอย่างไม่ปลอดภัยไม่ทำ
หนูก็เลยบอกว่างั้นไปหาข้อมูลมา อืม หาข้อมูลมาให้ ดูหน่อยอืมนี่สายข้อมูลเลย เหรอ
ใครดูแลน้ำตรงนั้นน่ะ ใครที่ ใครใครที่รู้ว่าน้ำเป็นยังไงที่เอา ว่าทำreport มาเลยไหมล่ะ
ร่องน้ำมันเป็นยัง ไงการเดิน่ ทางของมันเป็นไงณวัน นั้น ใช ขอ ขอ
ขอข้อมูลนิดนึง ใช่ขอความมั่นใจนิด นึงอะไรเงี้ยขอความมั่นใจ ครับ
เขาก็หายไปสักพักเขา ก็ ไม่ เขาขึ้น PowerPoint กับทีมค่ะ แต่ว่าขึ้น PowerPoint ไหมพัว วิชาไป อ๋อ
แต่เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเอ้ย ไปดูมาแล้วนะเขาบอกว่าช่วงนั้นน่ะอืม ค่ะ
เป็นช่วงที่น้ำมันเบาพอดีแบบ แต่มันหน้ามรสุมนะตอนนั้นนะเราไม่รู้
ก่อนหน้านั้นค่ะ ก่อนหน้านั้นคือมรสุมแต่ พอหมดมรสุมปุ๊บอืม ครับ
ในช่วงที่เราไปอากาศดี มาก แล้วเป็นช่วงที่ทุกคนที่ช่วยกันวิเคราะห์อะ อ่าอ่ามา stable แล้ว
เขา บอกมาแล้วว่าช่วงนั้นคือว่ายง่ายที่สุดแล้วของปีครับ
อะโอเคก็ โอเค แล้ว คะ อนุมัติละ ถ้าไม่อนุมัตินี่เขา ไหว้ไหม ถ้า เราไม่อนุมัติเขาไหว้ไหม
เขาก็น่าจะว่าอยู่ดี แต่หนูก็ไม่แต่แต่ด้วยความที่หนูเห็นโรงพยาบาลแล้วด้วยค่ะ
ฝั่งของทาง ลาว ด้วย คือมันไม่ใช่แค่เพราะว่าโอเคใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างปลอดภัยแล้วให้แค่นั้นไม่ใช่หนูเห็นแล้วด้วยว่า

หนูแค่ลองคิดว่าถ้าเป็นหนูที่มีชีวิตอยู่ที่นั่นกับ การที่ การ รักษาอาจจะไม่ได้เพียงพอค่ะ อืม อืม
ถ้าวันหนึ่งคนในครอบครัวหนูเป็นอะไรไป เกิดอะไรกระทันหันอุบัติเหตุขึ้นมา ค่ะ
เราจะเป็นยังไง หนูก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย งั้นถ้าอะไรที่ที่ช่วยได้อะเราช่วยดีกว่า
โมเมนต์ที่หนูรู้สึกแล้วหนูจะร้องไห้เลยคือแบบ

แล้วพี่ทีมไหว้ถึงตามมา

แล้วพอหนูมาถึง
คือคนมารอรับเยอะมาก
ตอนแรกเราเห็นแค่ฝั่งแบบจาก เรือค่ะ
ก็แบบโหเยอะแล้วอะ พอเราเดินขึ้นแล้วเข้าไป
คือมีเต็มลานนั้นอีกอะค่ะ คือแล้วแล้วเขามาด้วยความรู้สึกขอบคุณนะคะ
มันไม่ใช่แค่ว่าเขาเอ้ยเขามากรี๊ดดารา มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ
ในระหว่างที่พี่โน่เดินไปหนูเดินไป
ระหว่างทางนั้นน่ะคนจับมือแบบขอบคุณหลายขอบใจหลายขอบใจหลาย
แล้วคำว่าขอบใจหลายของเขามันคือเรารับรู้ได้จริงว่าเขาขอบคุณจริง
มันไม่ใช่แค่อุ๊ยนิชาโตโน่มันไม่ใช่ค่ะ
มันคือเขาขอบคุณจริงๆ บางคนแบบร้องไห้แบบ
แล้วมีพี่คนนึงเดินมาพูดกับหนู จับหนูไว้เนี่ยแหละค่ะแล้ว
แบบเออขอบใจแบบขอบคุณมากที่มาช่วย ขอบคุณมากมากจริง
แบบแบบคือเขาพูดตั้งใจพูดจริง ๆ ว่าแบบขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ที่มาช่วยเราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากไม่มีใครเคยมาช่วยแบบนี้เลย
แล้วหนูเลยแบบ แบบ ตื้นตันอะนะ แบบโอ้โหแบบมันดีใจมาก

มากค่ะใช่เป็นความประทับใจที่ไม่มีทางลืม
วันที่คุณเจอโตโน่หลังจากไหว้เสร็จประโยคแรกคุยอะไรกับคุณนะ
เขาพูดว่าหมดแรงต้อง เขาพูดแค่นี้เลย
ใช่ใช่เขาบอกพี่หมดแรงแล้วเขาก็แบบอยู่อย่างเงี้ย

หนูบอกว่าไม่เป็นไรก็พัก พักก่อน อืม
ระหว่างวันไหว้นะก่อนหน้านั้นเขาเตรียมตัวก็หนักหนาสาหัส
แล้วก็มีดราม่านะคะ นิชา รับมือมันยังไงถามด้วยความรักนะอืม

ค่ะ คือเราเข้าใจนะคะ หมาย ถึงว่า ในมุมของคนที่มองเข้ามาครับ
เพราะเราเองก็เคยรู้สึกเหมือนกับทุกคนว่ามันอันตรายไหม
คือหนูเลยเข้าใจ เข้าใจทุกมุมมอง แต่ว่าแต่ว่าณวันนั้นเรารู้
แล้วเรามั่นใจในทีม ที่เขามาบอกเราแล้วว่ามันปลอดภัยที่สุดของปีแล้ว อืมอืม
แล้วมันก็เป็นช่วงที่นักว่ายน้ำอะเขาก็ว่ายข้ามกัน อะไรเงี้ยอืม
หนูก็เลยเข้าใจมากกว่าค่ะ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรบ้าง ค่ ครับ อืม
เข้าใจได้แล้วเราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้
แต่นิชาเข้มแข็งมากนะคะ โตโน่ปกป้องนิชาทุกการสัมภาษณ์
ณิชาก็ปกป้องโตโน่ทุกคำสัมภาษณ์เหมือนกัน
เวลาเรารักแล้วก็หวังดีต่อกันไอการปกป้องเนี่ยมันจะเป็นโดยธรรมชาติใช่ไหม
อืมเพราะหนูก็ไม่ได้คิดว่าปกหนูมาปกป้อง อะไร อืม อืมอืม
แต่ว่าอันนี้คือมุมของหนู ที่หนูรู้สึก ว่าแบบ ว่า ครับ ครับ อืมอืม อืม อย่างอย่างที่บอกค่ะว่า อืม
เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ก็ แค่นั้น ค่ะ

ในฐานะที่เป็นอีกหนึ่งฟันเฟือง เป็นลมื ใต้ปีกของของคนรัก อ ม
เพื่อที่ให้มันขับเคลื่อนไปอย่าง smooth เนี่ยครับ
จริงๆก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ในในตอนนั้นจำได้ว่าขอบคุณ ค่ะ
พูดขอบคุณไปก็ร้องไห้ไปตอนนั้นคือขอบคุณมาก
คือขอบคุณที่ช่วยเหลือชีวิตอีกหลาย ๆ ชีวิตหลังจากนี้
ช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกว่า คือ อย่างที่บอกอะค่ะ
ชีวิตมันรอไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นใคร
ถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวของใคร
มันก็เขาควรได้รับการรักษาที่ดี
แล้วก็ที่สุดเท่าที่มันจะทำได้
แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนเห็นความสำคัญของของการช่วยเหลือนี้ค่ะ
ว่าเราอยากให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยจริงๆ
เพราะว่าชีวิตมันต่อลองกันไม่ได้ค่ะ

เราจะมาบอกว่าป่วยอย่าเพิ่งเป็นไปมากกว่านี้นะ

ใช่แล้วหนูเองก็เคยที่แบบว่าน้องสาวที่แบบ

หมอบอกว่าอาจอาจจะหนักมากๆแล้วอะไรเงี้ย
แต่หนูโชคดีที่มีโรงพยาบาลที่ดีรักษาน้องให้หาย
แล้วหนูลองคิดกลับกันนะคะ
หนูเคยมีพ่อที่ล้มแล้วเลือดข้างในสมอง
เฮ้ยก็เพราะโรงพยาบาลที่ดี
ช่วยให้พ่อหนูยังแข็งแรงมาก
เหมือนคนที่ไม่เคยเป็นตรงนี้มาก่อนเลย ค่ะ

ตอนนี้คบกันมา เจ็ดแปด ปีแล้ว อะเจ็ด

ไม่ ได้ ค่ะ แล้วเหรอ รวดเร็วไหมสำหรับ เรา

อาจจะเพราะเราใช้ชีวิตไปเรื่อยด้วยค่ะ
ปล่อยมันจะเป็นไงก็เป็น
คือมันเลยไม่ได้ไม่ได้มา นั่งนับเท่าไหร่
ว่ามันไปถึงไหนแล้วหรืออะไร

งั้นก็ถามพี่โนดีกว่าค่ะ

พี่ว่ามันเป็น หมายถึงว่าหนูไม่บอกทุกคนหรอกค่ะ เป็นขอไว้เป็นเรื่องส่วนตัว แต่น่ารัก ค่ะค่ะ

นิชายังเป็นคนคลั่งรักเหมือนวันที่พี่ให้สัมภาษณ์พี่อยู่ไหม
ก็คง หนูหนูรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเดิม

นั่นหมายความว่าหนูยังคลั่งรักเหมือนเดิมไหมคะ อืม
รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าคลั่งรักไหม
แต่ก็คิดว่า ก็คิดว่า

อาจจะ คลั่งรักแหละมั้งคะ

หนูไม่รู้เหมือนกันว่าแบบอะไรคือคลั่งรักอะค่ะ
พี่เป็นเพื่อนเป็นคนรอบข้างค่ะ ครับ

เขาเป็นมาตั้งแต่ก่อนเจอกับหนูแล้วค่ะ

ใช่แฟนคลับก็ล้อแบบคนรอบข้างล้อกันมาหมดแล้วนานมากแล้ว
แต่นางก็ยัง ยึดมั่นว่าจะใช้ท่านี้ดำรงชีพอืม
เขาเป็น ไปเอง ค่ะเขาเป็นไปเอง ในการออกคอนเสิร์ต

และโดดน้ำนะเราเราตักเตือนหรือว่าเราเป็นห่วงเรื่องไอ้การโลดโผนโจรทะยานของโตโน่มา

เรื่องโลดโผนไม่ว่าจะเรื่องไหนก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ
ใช่แต่ว่า ถ้าอันไหนที่ที่น่าเป็นห่วงจริงก็จะพูดอะไรอย่างเงี้ยดุดุ
ก็จะพูดว่าเต็มที่ได้หนูรู้ว่าเขาเป็นคนเต็มที่ ใช่
หนังที่เขากำลังจะออกขุน พันธ์ก็รู้ว่าเต็มที่มาก ขุนพันธ์ใช่
เวลาเล่นละคร เวลาทำงานเพลง ในทุกๆบทบาทเขาเต็มที่มากอะค่ะ ค่ะ
ในการทำโครงการก็ เต็มที่มาก คือ เป็นคนเต็มที่มากๆ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งหนูรู้ว่าในแต่ละ position มันก็จะต่างกันออกไป
ซึ่งถามก่อนหน้านั้นหนูไม่ได้เป็นห่วงเรื่องอะไร
แต่ว่าหนูเป็นห่วงคอ เพราะเขาโยกเยอะมาก
คืออันนี้ถ้าไล่มาตั้งแต่แรกๆนะคะเขาโยกโยกโยก
จนบางทีหนูมาเจอ เขาอีก วันนึงคือเขาแบบ ตลก อะ
คอเคล็ดเหรอคอเคลื่อนเหรอ เออแล้วหนูก็เลยแล้ว
มันยับยั้งบ้างได้ไหม คืออีกวันหนึ่งก็จะมีคอนเสิร์ต ต่อแล้วแต่ มันเพลงร็อกนะเธอ
แบบบางทีมันมันมากเขาก็ใส่ใส่ใส่ใส่ซึ่งหนูก็แบบ
งั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ มีผ้าอะไรที่คุณห้าม
ซึ่งเป็นมานานมากแล้วนะ แล้วหนูก็บอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า
ถ้ามันมีคอนเสิร์ตติดติดติดติดติดกันแบบนี้

คือพอเขาขึ้นไปบนนั้นน่ะแล้วเขาเห็นคนสนุกอะ
แล้วคนคนไปอะเขาก็ไปอีกอะ
คือมันการรับส่งเขามันคืองานเขา

ตราบใดที่ไม่มีอะไรที่มันอันตรายจนเกินไปอะไร
ปีก่อนนิชาให้สัมภาษณ์พี่ว่า
พี่ถามนิชาว่าโตโน่เขาบอกว่าเขาไม่ดีพอสำหรับนิชา
นิชาบอกว่าตอนนี้เขาเป็นผู้ชายที่พอดี

สำหรับโตโน่ถ้าเป็นคำถามเดิมนะคะ
เขาบอกเขาเป็นอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับนิชา

ไม่มีอะไรดีพออะไรมันไม่มีมาตรวัดหรอกค่ะ
แต่ว่ามันพอดียังไงมากกว่า

คืออย่างอย่างพี่โน่เป็นคนใจเย็นมากค่ะ

เมื่อก่อนอาจจะเป็นคน คิดเร็วทำเร็วอะค่ะจริงเหรอ

สมมติแม่เริ่มคิดหนึ่งหนูคิดไปถึงห้าแล้วอะไรอย่าง

โน่เหมือนบางทีเขาดึงสติอะค่ะ ว่าแบบช้าลงนิดนึงก็ได้ แต่มั่นใจกว่าครับ
การคิดถึงคนอื่นค่ะ

แล้วหนูมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ ที่ทำให้หนูเรียนรู้เหมือนกันว่า ครับ
อย่างที่บอกค่ะ หนูคิดพูดออกมาเลย คือแบบ มันปรึ๊ดออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย อืมอืมอืม
แต่ว่า แต่แต่อย่างพี่โน่อะ เขาคิดสมมติ ใครถามหรือประชุมงานเห็นภาพ อ่า ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งคุยกันเรื่องจริงจัง เขาจะคิดก่อน คิดก่อนทุกครั้ง อืม
แม้กระทั่งกับคนในครอบครัวกับน้องสาวกับหนูกับแม่น้อยกับแม่ยุ้ยกับ วงอะค่ะ
ที่หนูเห็นมา คือเขาจะไม่มีการพูดไปแล้ว ทิ้งทิ้งอะค่ะ ไม่มีเลยอะ ครับ อืมอืมอืม
คือเขาจะคิดก่อนเสมอว่า พูดไปตัวเขาต้องการจะสื่อสารอะไร อืม
แล้วคนฟังจะรู้สึกยังไง แล้วคนฟังจะเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด ไหม เออดีนะค่ะ
หรือว่า หรือมันต้องพูดแบบไหน คือเขาเขา แคร์คนรอบข้าง แคร์ความรู้สึกของคนอื่น อืมอืมอืม ค่ะ
คำถามคำถามนี้เชยเชยอยากฟังจากปากนิชาว่านิชากับโตโน่เป็นแฟนกันคันหัวเลยเนาะ
มันไม่รู้ ไม่รู้จะตอบยังไงค่ะ
ถ้าพี่ถามด้วยความรักนิชานะ ตามสไตล์ไทยรัฐทอล์กตามสไตล์พี่เล คุณคือแฟน กันใช่ไหม เขา ที่เขาอยาก ถามอะ จริงๆ ถ้า ถ้ามัน เกิดการ พูดอ
แต่พี่รู้อะ นี่ ตาโตมากนะเวลาคุย เรื่องนี้ ถ้ามันเกิดการพูดอะที่ ผ่าน คือ
หนูต้องการจะบอกจริงๆว่าที่ผ่านมา แบบถ้าหนูคุยกับใครมีแฟนหนูพูดตลอดนะคะ ครับ ใช่
แต่มันไม่เกิดการที่มานั่งคุยกันไงคะว่าแบบ

ไม่ค่ะ แล้วแล้วถ้าจะให้ พูดออกมา มันก็ ไม่รู้จะพูดไงกับโตโน่
เราไม่ได้เป็นคน คือณปัจจุบันเราสถานะไม่ได้ไม่ได้อะไรกับ

ใช่ค่ะ มันไม่สำคัญกับ ตัว หนูแล้วอะ สำหรับคนอื่นถ้ามันสำคัญ เขาอาจจะต้องการ เท่ากับ ปัจจุบันอ่า อ่า
อันนั้นแล้วแต่เขาแต่สำหรับหนู หนูไม่ได้ต้องการ
ถ้าเขามาขอเป็นแฟนล่ะ ก็
ก็เป็นก็ได้ค่ะมันมันแต่มันไม่ได้สำคัญแล้วอะ
เป็นแฟนในแบบของนิชากับโตโน่อาจจะไม่ต้องพูดนะ
แต่แสดงให้เห็นเพราะว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเชื่อแบบนั้น
ค่ะ คือความรู้สึกจริง ๆ ของเรามากกว่า ว่าเรารู้สึกอะไร อืม
เพราะว่าเป็นอะไรมันไม่ได้บอกว่าเรารู้สึกอะไร
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ หมาย ถึงแบบความรู้สึกสำคัญกว่า ณปัจจุบันสำคัญกว่า
พี่ถามโตโน่โตโน่ก็ไล่มาถามนิชาอีกรอบหนึ่ง
แต่เขามาร้องเพลงหน้าบ้านนะมาดีดกีต้าเนี่ยนะ

แต่ว่ามันมีบางอย่างที่เขาทำแล้วโอ้น่ารักดี

ก็อย่างมาร้องเพลงหน้าบ้าน

นึกว่ามี แจ็ค เดี๋ยวหมู่บ้าน แตกตื่นค่ะ

ไม่ว่านิชาอยู่บนพรมแดง หรือโคลนตมนิชาคือนิชาไม่เคยเปลี่ยนไปเลย โตโน่ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ

ไม่ว่าเขาจะอยู่ในบทบาทไหนเขาไม่เคยเปลี่ยนสำหรับณิชาเลยใช่ไหมใช่

ผู้หญิงต้องการคำว่าเสมอต้นเสมอปลายใช่ไหมครับ?

คือสำหรับหนูอะ
ทุกๆคนนะคะ เปลี่ยนแปลงได้ทุกๆวัน

หนูไม่ได้ยึดติดว่าใครต้องเป็นเหมือนเดิม

เสมอไปมันเป็นไปไม่ได้ค่ะอืม
มันแบบ มันมันคือณวินาทีนั้นเรายังเข้ากันอยู่ไหม
เรายังโอเคกับนิสัยของกันอยู่หรือเปล่า
เรายังมันยังพอดีอยู่ไหม

มันพูดไม่ได้ว่าเธอจะต้องเหมือนเดิมตลอดไป

วันอื่นมันอาจจะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เขาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ก็ได้

เพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่
ที่ จะจะ เหมือนเดิมได้เสมอ

แค่วันนี้เราเดินออกจากบ้านอะ
หนูก็เปลี่ยนความคิดต่อเรื่องหนึ่งแหละ
เขาเดินออกจากบ้านเขาก็เปลี่ยนความคิดต่อเรื่องนึงแล้ว
เพราะฉะนั้นในทุกๆวันมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
แค่ว่าพอมันหมุนไปแล้วมันยังเป็นฟันเฟืองที่มันเข้ากันได้หรือเปล่าอะไร

มีภาพวันแต่งงานไหมมะไม่ได้พูดถึงโตโน่นะ
เคยมีความฝันว่าการแต่งงานจะเป็นภารกิจสุดท้ายของความรัก

ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เหมือนสถานะค่ะ อืม
การแต่งงานก็คือ ไม่ได้สำคัญสำหรับหนู ค่ะ อืม
ในตอนนี้นะคะ ในณวัน นี้หนูหนูคิดแบบ นี้ อืม ใช่ ใช่วันที่เรา คุยกัน อืม
คิดว่ายังไม่ได้สำคัญอะไร ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่จุดจบของความรัก
ความสัมพันธ์ของคนมันมันมีไปตลอด

มันไม่มีอะไรบอกว่าอัน ไหนคือขั้นไหนแบบไหน อืม อืมค่ะ อืม
มันไม่มีอะไรบอกว่าอันไหนคือขั้นไหน